คุณผู้ชมค่ะจากตัวเลขสามสิบหกสวย
มาที่น้องเต๋าภูสินกันบ้างดีกว่านะคะ

จะไปตั้งแต่เดือนกุมภาพันธ์นี้คุณผู้ชม

โอ้โหไม่ทันได้ตันตั้งตัว
คือได้เจอน้องเต๋าภูสินค่ะในงานอีเวนต์หนึ่งค่ะ
ซึ่งน้องเปิดใจกับทีมข่าวเรานะบอกว่าปีหน้าเนี่ย
ไปร้องเพลงแล้วก็ทัวร์คอนเสิร์ตที่ประเทศอังกฤษค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นลอนดอน นเชสเตอร์ แล้วก็อีกหลายที่คุณผู้ชมค่ะ แม
แล้วก็หลายเมืองเลยนะคะก็ประกาศบอกกันซื่อนั่นแหละค่ะ

นี่งดไว้ก่อนนะคะเดี๋ยวไปทัวร์แล้วเดี๋ยวกลับมาใหม่ว่ากัน
ปีนี้ปีเถาะค่ะคุณผู้ชม
เต๋าบอกนี่มีงานติดต่อมาเยอะมากแต่ต้องปฏิเสธไป
จะบินลัดฟ้าไปมอบความสุขให้กับแฟนในเดือนกุมภาพันธ์ที่จะถึงนี้
ตลอดทั้งเดือนกุมภาพันธ์เดือนแห่งความรักเลยจ้า
เดือนกุมภาทั้งเดือนนะครับผมอยู่ที่อังกฤษหมดเลยใช่ครับ
อยู่ที่ลอนดอนที่ที่แมนเชสเตอร์แล้วก็อีกหลาย ๆ เมือง
ปีหน้าว่าจะยังไม่รับละครนะครับจนจน พ้นเมษาเนาะเมษาสงกรานต์
พอหลังจากนั้นเราก็ค่อยรับละครเพราะที่ผ่านมาเนี่ยก็ถ่ายละคร
มันก็ค่อนข้างที่จะเหนื่อยมันก็ไม่สามารถที่จะไปไหนไกลได้
แต่ว่าเดือนกุมภาเนี่ยผมก็ปฏิเสธงานในเมืองไทยออกหมดเลย
เพราะว่าเราตั้งใจที่จะไปอังกฤษตลอดทั้งเดือนอยู่แล้ว